ชื่นมื้นจริงสำหรับพุทธจุ๋ย
หลายท่านทราบกันดีนะคะเขาเนี่ยโอ้ยคุกเข่ากันขอแต่งงานกันเนี่ยก็หลายรอบอยู่

ฉันคิดว่างานแต่งเขาซ้อมกันงานแต่งบริการไปก่อนแล้วกันนะคะฝ่ายชายคุกเข่
ค่ะสวมแหวนเพชรเม็ดโตกลางงานอีเวนต์เลยแฟนๆก็ฟีนกันยกใหญ่เลยนะคะและทั้งคู่ค่ะขออัปเดตความคืบหน้างานวิวาห์ด้วยนะ
ว่าตอนนี้ยังไม่มียังมีอะไรอีก

การ์ดก็เริ่มทยอยแจกไปบ้างแล้ว
แล้วก็จะทำงานกันแน่นเอียดเลยนะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็เชื่อว่าเตรียมตัวทันแน่นอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบความตื่นเต้น

ความจริงมันเราก็ ถือว่ามันต้องยิ่งกว่า เพราะว่า

เป็นคนร้องไห้กันง่ายมากเลย ครับผม
ถ้ามันใหญ่กว่านี้จุ๋ยก็สงสารเขา คือผมไม่รู้ว่าเอ๊ะมัน
เราก็จะไปตามสถานที่ที่แบบผู้ใหญ่เยอะก่อน

มันมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเราก็อยากปิดไงคะ

เพราะจริงตอนนี้การ์ดมันทะลุมันหมดไปแล้วอะค่ะ
ตอนแรกจุ๋ยกะไว้สามร้อย คือไม่เกินนี้แน่ ครับ
แต่ตอนนี้มันทะลุห้าร้อยกว่าแล้ว
ชุดเหรอคะก็ใกล้แล้วแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นของจริงเหมือนกันเน
ครับ ค่ะเราเห็นแค่ผ้าเราเห็นแค่อะไร
แต่ยังไม่ได้ไปฟิตติ้งยังไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ก็ดูชิลดูไม่รีบร้อน
เขาก็ไปงานอีเวนต์นะคะแต่ว่าก็อินไงก็ต้องคู่นี้แหละ
อีเวนต์เสมือนจริงนะคะเราสองคนก็ยินดีด้วย
เดี๋ยวเราจะติดตามภาพงานแต่งมารายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังกันได้ทราบกันด้วยนะคะ